โอ้โหเนี่ยฟินเวอร์เลยคุณผู้ชมเนี่ย สวยอะ
คุณดูท้องฟ้าที่สวยมากนะสีสวยมากพระอาทิตยามเช้าที่โผล่ขึ้นมา
ทะเลหมอกที่ลอยอยู่เหนือทิวเขานะฮะอุณหภูมิเช้าวันนี้ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
กลางวันอุณหภูมิสบายใครจะคาดคิดว่าอยู่ที่แค่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส
ที่ไหนบอกคุณผู้ชมเลยดีกว่า
แม่ยอดดอยอินถนนเจ้าประจำที่เรานำมาเสนอคุณผู้ชม
บ่อยครั้งเลยที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ให้ฟินกันแบบนี้คุณ
เมื่อกี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นใช่ไหมเนี่ยก็สวยงามอีกแบบ
พอพระอาทิตย์ขึ้นไปแล้วนี่เห็นเมฆหมอกแบบนี้ก็สวยอย่างกับสวงสวรรค์แน่